ตื่นตาแปลกใจและเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน
นี่แหละ โอ้โหไทยแลนด์
เห็นสวนมะพร้าวกว้างใหญ่
มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นมะพร้าว
ที่นี่บ้านตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
หมู่บ้านแห่งนี้มีสวนมะพร้าวเป็นพันไร่เลยล่ะค่ะ
เรียกว่าคนที่นี่มีอาชีพเป็นชาวสวนมะพร้าวกันเหมือนคนแถวอัมพวาเลย
มาที่บ้านตะเคียนเตี้ยแห่งนี้นะคะคุณผู้ชม
เราก็จะต้องมาที่ลานวัฒนธรรมบ้านร้อยเสา

และเราก็ต้องมาพูดคุยกับเจ้าของบ้านกันก่อนเลย
สวัสดีค่ะพี่วันดี สวัสดีค่ะ
พี่วันดีเนี่ยเป็นแก่นำของชุมชน
ที่นี่เนี่ยมีอะไรให้ท่องเที่ยวบ้างพี่วันดี

ที่นี่ก็จะเป็นบ้านร้อยเสาเป็นที่เที่ยวอีกที่นึง

เพราะว่ามันมีต้นเสาทั้งหมดหนึ่งร้อยสองเสา

โอ้โหนับไม่ไหวอะค่ะพี่วันดี
บ้านเราเนี่ยลักษณะว่าประกอบไปด้วยหกหลังด้วยกันเนาะ อ๋อ

ของโบราณอายุเป็นร้อยๆปีแล้วเหมือนกันจ้ะ
ก็สมัยต้นต้นรัชกาลต้นต้นรัตนโกสินทร์
โอ้โหอายุนี่เป็นร้อยปีเลยนะคะ
ที่นี่ก็เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมของเก่าของบรรพบุรุษเอาไว้
โดยที่เราเปิดบ้านของเราเองให้เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน
เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเลยค่ะ

แฟชั่นที่บ้านตะเคียนเตี้ยแห่งนี้

เมื่อก่อนเนี่ยบ้านเราเด็กก็ไม่มีของเล่น

ก็เอาใบมะพร้าวเนี่ยทำให้ลูกเล่น
งั้นต้องเรียนรู้วิธีการสารปลาตะเพียนหน่อยแล้วว่าจะทำแบบไหน

ปลาตะเพียนฝีมือใบตองค่ะ
นอกจากของเล่นของประดับตกแต่งจากมะพร้าวแล้ว
ที่บ้านตะเคียนเตี้ยยังมีงานประดิษฐ์และสินค้าชุมชนอีกหลากหลายอย่างเลยล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น

งานประดิษฐ์จากกะลามะพร้าวและลูกมะพร้าว
ก็บอกแล้วที่นี่มะพร้าวเยอะ
ดูสิคะกระถางต้นไม้ยังทำจากลูกมะพร้าวเลย

ก็ต้องมาหาเมนูที่ทำจากมะพร้าว

เป็นเครื่องดื่มมาจากมะพร้าว

ใช่กาแฟมะพร้าว

กว่าที่เราจะมีเมนูนี้มะพร้าวนี่ก็ต้องไปสอยมาเสร็จแล้วก็เอามาคันเลย
แล้วก็ต้องกินให้เสร็จภายในสามชั่วโมง

ตายแล้วน่าสนใจมาก
ก็ต้องต้มน้ำเหมือนกาแฟทั่วไป

โอ้มาแล้ว

เราต้องการให้ชิมว่ามะพร้าวเราอร่อยยังไง

เสร็จแล้วถึงค่อยชิมกาแฟ
นี่ค่ะคุณผู้ชมได้มาแล้วนะคะ
กาแฟมะพร้าวค่ะ

กาแฟมะพร้าวเนี่ยจะอร่อยขนาดไหน
กาแฟเนี่ยมันจะไม่ขมมาก

เป็นไอเดียง่ายที่ใครอยากลองเอาไปทำดูก็ได้นะคะ
กะทิสดกับกาแฟร้อนเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
แต่แค่นี้ยังไม่พอนะคะ
แม่วันดีบอกว่าถ้าเรื่องอาหารต้องไปที่บ้านหลังหนึ่ง
เป็นแม่ครัวมือหนึ่งประจำบ้านตะเคียนเตี้ยเลย
เอ้า จะรออะไร ไปต่อสิคะ

พี่แป๊ดมีเมนูเด็ดของบ้านตะเคียนเตี้ยแห่งนี้มาแนะนำ

แต่ที่นี่เอากะลาใส่แกง

เลือกลูกที่กำลังดีแคะกะลาออกมาเลยค่ะ

ฮะ กิโลละพันเลยเหรอคะ

นี่คือเป็นขั้นตอนของการตำเครื่องแกงเฉยเหรอคะพี่แป๊ด

โอ้กลิ่นหอมแล้วค่ะ
โขกน้ำพริกแกงเนี่ยใส่ดอกกะเพราร้อยปี
ใส่ดอกผักชีบ้านร้อยเสา
เลยค่ะ

นี่คือพริกแกงของแกงไก่กะลาเมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะ
พี่แป๊ดคะพร้อมแล้วเราทำต่อได้เลยไหมคะ

พอค่ะ แต่นี่มันเป็นสูตรเด็ด

น้ำกระโดดเลยค่ะพุ่งมาก
พร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมเราจะมาทำเมนูแกงไก่กะลากันแล้วนะคะ
ใส่น้ำมันพืชแล้วเราก็จะใส่น้ำพริกแกง ที่เราตำ
กลิ่น อื้อหือ เห็นไหม
หอมมาก เมื่อสักครู่นี้ใส่น้ำมะพร้าวอ่อน ใช่ ใส่น้ำมะพร้าว

และก็ใส่พระเอกของเรากะลามะพร้าวนะคะ สุกแล้วใส่

นี่ค่ะคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ
รื่องของการนำมะพร้าวเนี่ยมาต่อยอดใช่ไหมคะ
แล้วเมนูนี้ค่ะมันเกี่ยวข้องยังไงกับการใช้มะพร้าวบ้างอะคะพี่แป๊ด
เราลองเอามะละกอมาสานเป็นตัวปลาตะเพียนเนาะ
งั้นเมนูนี้ก็ไม่มีมะพร้าวเหรอคะ

แล้วไหนปลาคะยังไม่เห็นปลาสักตัวหนึ่ง

นี่ไง

เรามะกอมาปอกเสร็จแล้วเรา ก็จะใช้มีดเนี่ยสไลด์ออกมา ค่ะ สไลด์
แล้วเราก็จะทำ บ่วงวงค่ะ

นี่
ที่พี่การ์ตูนกำลังทำอยู่คือการยัดไส้ปลาตะเพียน
ไส้มันก็จะทำมาจากไก่กับเนื้อกุ้งอื
หลังจากที่เราได้ปลาตะเพียนตัวอ้วนแบบนี้

ไปค่ะปลาตะเพียนลงซึ้งไปเลย
สุกแล้วนะคะแต่ว่ายังทานไม่ได้
เพราะว่าเราจะนำไปปรุงรสต่อค่ะ

เป็นเวลาที่ใบตองรอคอยมานานมาก
นั่นก็คือการชิมนั่นเองนะคะ
แกงไก่กะลาเราต้องชิมที่กะลาด้วยใช่ไหมคะ
เผ็ดร้อนหวานนิดนึงได้กลิ่นมะพร้าวนิดนะคะ

นี่คือตะเพียนที่ไม่ได้มาจากปลาตะเพียน

กลิ่นมันหอมขึ้นจมูกเลยเวลาทาน

ภูมิใจมากเลยได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวชุมชนตะเคียนเตี้ยนี้
คุณพี่แป๊ดมากมากนะคะงั้นเดี๋ยวขอชิมต่อก่อนนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะ
เยอะมากเมนูนี้ทำเองกับมือนี่ขอห่อกลับบ้านด้วยนะคะพี่แป๊ด
วันนี้ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะกับการเปิดประสบการณ์ใหม่ในการมาชนบุรี
ที่ไม่ได้มีทะเลไม่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลหรือสารพัดความเป็นเมืองชายทะเล
แต่กลับได้มาเห็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแบบชาวสวนมะพร้าวได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่
และที่สำคัญได้ชาร์จแบตเติมพลังให้กับตัวเอง ถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาที่เงียบๆ
อยากเปลี่ยนจังหวะชีวิตของตัวเองให้ช้าลง ไม่ต้องเร่งรีบ ลองสิคะ มาบ้านตะเคียนเตี้ย บางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
โหไทยแลนด์
โปรดติดตามตอนต่อไป